คุณผู้ชมคะสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองในคืนนี้
ต้องมาดูถึงประเด็นที่รัฐบาลมีการเคลื่อนไหว
ด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์
และสร้างความปรองดองอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย
ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งนะคะ
ทีนี้หลายคนก็จับจ้องแล้วก็หัวใจสำคัญก็อยู่ที่กระบวนการขับเคลื่อน
เพื่อไปสู่เป้าหมายเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ได้นะคะว่า
การรัฐประหารที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่เสียของอย่างที่เคยเป็นมา
ไปติดตามเรื่องนี้จากตลบม่านการเมืองกันค่ะ
เมื่อมองผลทางทางด้านการเมืองนะครับ ผลจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวเมื่อวานนี้นะครับ
เกิดจะต้องปรับขยับกันอีกเล็กน้อยนะครับ
ผมจับประเด็นจากคำอธิบายของอาจารย์วิษณุเมื่อสองวันก่อน
เห็นจะต้องขออนุญาตใช้โน้ตประกอบในการที่จะนำพบมีข้อมูลตัวเลขมากมายนะครับ
ถ้านั่นแล้วเก่งจะสำคัญผิดไป
เมื่อ สิบสาม มกราคมแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวสำเร็จ เรียบร้อยนะครับ ค่ะ
รัฐบาลจะรับพระราชทานรัฐธรรมนูญคืนมาภายใน สามสิบ วันนะครับ
ส่งให้คณะ ผู้แก้ รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติที่มาจากส่วนใหญ่จะเป็นพวกกฤษฎีกา ทั้งหลายเนี่ยนะค่ะ อือฮึ

แล้วก็ทูลเกล้า หลังจากแก้แล้วก็ทูลเกล้าถวายเพื่อทรงพิจารณาทรงลงพระปรมาภิไธยที่เก้าสิบวัน

สนชจะมีสิทธิพิจารณาให้เสร็จภายใน หกสิบ วัน ขยายเพิ่มเติมได้อีก สามสิบ วัน รวมเป็น เก้าสิบ วัน

แล้วก็ทูลเกล้ากฎหมายลูก ภายใน เก้าสิบ วัน
ให้ทรงลงพระบรมไทยภายในเก้าสิบวันนะครับ
ก็มาถึงจุดสุดท้ายก็คือ กำหนดการเลือกตั้งภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
เมื่อรวมวันเวลาที่ผมได้เรียนไปแล้วนี่นะครับ
ก็จะรวมเวลาเต็มเลยเจ็ดร้อยยี่สิบวันนะครับ
เกือบสองปี ค่ะ กว่าสองปี นะครับ
วันเนี่ยนะฮะ ถ้านับจาก สิบสาม มกรานะครับ

มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน
รวมแล้วเจ็ดร้อยสามสิบวัน
คุณเจี๊ยบพูดถูกคือเกือบสองปีขาดไปสิบวันนะครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าทุกฝ่ายใช้เวลาเต็มตามกำหนดนี้
เอาประมาณการที่ยาวที่สุดเลยนะครับ
การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ สาม มกราคม สองพัน

อันนี้หมายความว่าเป็นเวลาเต็มอัตรา
ผมก็มานั่งลองพิจารณาดูว่าจริงแล้วถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันเนี่ยนะฮะ
การขยับขยายรถแบบนี้อาจจะลดเวลาลงได้ได้เป็นปีเหมือนกัน

ก็ใช้เวลาเพียงเจ็ดวันก็น่าจะได้
แล้วส่งให้ กฤษฎิกาที่ทำหน้าที่ตรงนี้

ที่จริง ๆ แล้วทำยี่สิบสี่ชั่วโมงก็น่าจะได้นะครับ

กฎหมายลูกสองร้อยสี่สิบวันเนี่ยนะฮะที่จริงร่างไว้ตั้งนานแล้ว
วันก็น่าจะทำได้ผมเชื่อมืออาจารย์มีชัย
ค่ะ นะครับ สนชก็เช่นกัน สักสามสิบวันน่าจะทำได้ นะครับ
แล้วก็ทูลเกล้ากฎหมายลูก เก้าสิบ วันนี้ก็เป็นพระราชอำนาจอีกเหมือนเดิม
จะถึงวันกำหนดเลือกตั้งนี้เราให้เวลา สักสามเดือน
บวกกับเศษเศษของวันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันรวมแล้วสามร้อยห้าสิบห้าวัน
ได้ เลือกตั้งเร็วที่สุดถ้าเป็นไปตามนี้ก็คือ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอือฮึ
อันนี้เผื่อเหลือเผื่อขาดแต่หมายความว่าไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรก
เป็นเหตุผลทางการเมืองล้วนนะครับไม่มีปัจจัยอื่น
ซึ่งประเดี๋ยวพวกเราคงจะได้กล่าวถึงว่าควรจะเป็นเวลาช่วงใดที่เหมาะสม
คือเร็วที่สุด สาม มกราคม หรือ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย สาม มกราคม สองพัน
ถ้าลดเวลาอีกสามธันวาคมสองร้อยหกสิบก็ยังได้อยู่ นะครับ อือ ฮึ
แต่ว่านั่นแหละช้าที่สุดก็คือ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ปัจจัยที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือคณะกรรมการปฏิรูปยุทธศาสตร์
แล้วก็สร้างความปรองดองเขาเพิ่งเริ่มตั้งไข่นะคะ ครับ
ก่อนจะถึงตรงนั้นนะฮะขอขอ ย้อนคุณธงชัยนิดหนึ่ง
คำว่าภายในกี่วันภายในกี่วันแล้วออกมาเวลาเต็มที่มันขาดสิบวันสองปีเนี่ยนะ
และคุณทงชัยก็ได้แจกแจงว่า ภายในกี่วันกี่วันนั้นเราไม่เราไม่จำเป็น ที่จะทำให้เต็มนะฮะ
เราทำ เช่น เดือนหนึ่งเราทำสักครึ่งเดือน หรือค่อนเดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไอ้นั้นการเลือกตั้งมันก็จะมาได้เร็วขึ้นนะครับ
แต่ผม ต่อคำถามที่ถามเมื่อกี้นี้เนี่ย อันนี้ สำคัญครับ
ปฏิรูปและการปรองดองอะไรกันเนี่ยนะฮะก่อนไปเลือกตั้งเนี่ย
สำคัญเพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นหลักประกันไม่ให้เลือกตั้งมา
ผลของมันกลับมา ร้ายๆเหมือนเดิมอะ เป็นฝันร้ายกันอีกนะฮะ ค่ะ
ที่มันสำคัญก็คือว่า เมื่อรถแมพเนี่ย นะครับ
มีการปรับเวลายืดออกไปหน่อย
เท่ากับคอสชอำนาจพิเศษเนี่ย

การได้เวลาเพิ่มของคอสชเนี่ย
มันจะมีประสิทธิภาพ
มันจะทำให้การปฏิรูปการปรองดองเนี่ย

อย่าลืมว่า มันเป็นปัญหาที่สะสมมานาน
พลเอกประยุทธ์ก็บอกแล้วว่าจุดที่จะปรองดองกันได้มันไม่ใช่แค่เรื่องคดี
ต้องดูว่ามันมีเหตุมาจากอะไรนะฮะแล้วก็จะแก้ไขกันถึงตรงไหนยังไง
ตรงนี้เนี่ยพูดเนี่ยมันไม่ใช้เวลามาก แต่ทำเนี่ยนะฮะ เพื่อเพื่อให้แต่ละฝ่ายเนี่ย เห็น

นะครับ การปรองดองเนี่ยถ้าทุกฝ่ายจะเอาแต่ได้ไม่ยอมเสีย
ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ การปฏิรูปก็เหมือนกัน
มันก็ไปกระทบหม้อข้าวคนเยอะอะผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
เพราะว่าจะต้องมีคนยอมเสีย มันถึงจะมีคนได้ประเทศได้ อือฮึ
ตรงนี้ มันจะท้าทายอำนาจพิเศษ ที่ได้เวลาเพิ่มขึ้นไปเนี่ย
คุณมาอ้างไม่ได้แล้วว่า เวลาหลนก้นคุณ
เพราะว่ามันคับขันอะไรเนี่ย

ต้องสำแดงให้เห็นนะครับว่าคุณเป็นหัวรถจักรหัวขบวน

คุณจะลากไปให้ครบทุกตู้เนี่ยได้อย่างไรเนี่ยวัดกันตอนเนี้ย
มันมีตู้คนรวยตู้คนจนตู้ทหารตู้ตำรวจนะฮะ
ตู้ของพวกแอบและเล็มอยู่ อะไรพวกนี้นะฮะ
ส่วนผสมเหล่านี้ มันมันเป็นปัญหาต่อการปฏิรูปและการปรองดองทั้งนั้น
ที่ผ่านมาเรามีคณะกรรมการเกี่ยวเรื่องการปรองดองเยอะมาก
ที่ผ่านมาเป็นสิบสิบคณะเลย
แต่ไม่สามารถที่จะให้มันลุล่วงไปได้
ตอนนี้นะคะคนกลางอย่างคสชเนี่ย
สามารถที่จะหยิบยกอะไรขึ้นมาได้โดยเร็วที่สุด
นี่เขาก็เตรียมการกันว่าจะต้องมีคนกลางที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่

ขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมในการสร้างความปองดองให้เกิดขึ้น
กับผู้คนในประเทศเนี่ย
ซึ่งแน่นอนความปองดองเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่

เรื่องเก่าเรื่องในอดีต

เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยนะครับ
และอนาคตเนี่ยมันจะ ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นไหมอะไรไหมนะ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ย
เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับ
ขั้วทางการเมืองความแตกต่างอะไรเนี่ยนะครับ
ซึ่ง เวลาเนี้ยทุกฝ่าย
ทุกเรียกว่าทูตที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็รู้ปัญหากันทั้งหมดนะว่าเออปลองดองเนี่ย

มันควรจะเริ่มที่ไหนตรงไหนก่อนอะไรก่อน
นี่ก็รู้ว่าปัญหาเรื่องการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็จะมีเชิญทั้งพักการเมืองหัวหน้าพักการเมือง
กลุ่มการเมืองที่ใหญ่ที่มีความขัดแย้งกัน

ผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ
นักการเมืองเนี่ยออกมาแต่ละคนแต่ละคนออกมา
ขานรับ ชื่นชมสนับสนุน
เพราะทุกคนรู้แล้วผ่านมาสองปีเนี่ย
ความไม่มีปองดองในตัวเองรู้สึกยิ่งไร้ปองดองมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ต้องถูกกดถูกบีบถูกอะไร
ผมว่ามันถึงเวลาที่ความปองดองเนี่ย
มันสามารถที่จะ กำเนิดเกิดขึ้นมา เดินหน้าต่อไป
อาจจะไม่สามารถที่จะผ่านไป ทีเดียวกลับมา กอดกันกลม รักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ
แต่เมื่อเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยทุกคนมองเห็นแล้วว่าถ้าเราไม่ปองดองกันเนี่ย ค่ะ
การเมืองก็จะเป็นแบบนี้ประเทศก็จะเป็นแบบนี้ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นแบบนี้
มันก็เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ในการที่จะเดินหน้าไปนะฮะ
ว่าเราจะมีการ เลือกตั้งเร็วไหมมีรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยไหมนะฮะ
ประชาชนต้องการไหมได้พักการเมืองที่ดีๆเข้ามาไหมเนี่ย
ก็อยู่ที่ความปลองดองเนี่ยถ้าความปลองดองนี้เนี่ย
นอกจากทำให้สำเร็จนี่จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
การเลือกตั้งไปการจัดไปมันก็ไร้ความหมายเรียกว่ายิ่งกว่าเสียของ
ฉะนั้นเนี่ยตัวแปรอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้และต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
แต่จะทำยังไงที่จะทุบสีเสื้อให้สลายไปให้ได้ก่อน
เวลามันจะมีสถานการณ์อะไรขึ้นมาอย่างเช่น ตอนปีใหม่เนี่ย
อันนั้นก็เป็นแบบอย่างหนึ่งนะที่เรามีการ ไม่รื่นเริงแต่ว่าเรา ทำเพื่อ เพื่อ
ในหลวงราชการที่เก้า สามัคคีกันสีอะไรก็ไม่รู้
แต่มาอยู่ในที่เดียวกันแล้วมี กิจกรรม กิจกรรมที่ดี อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง เรายังทำได้เลยอืม
สองมันก็ เรื่องของเวลา ในการที่จะมีเงื่อนไขใหม่ ทำให้คนมันกลับไปคิด
คิดถึงชาติบ้านเมืองคิดถึงประชาชนทุกคน
แล้วก็สามก็คือเรื่องของใจคนเนี่ย
ถ้าใจคนเนี่ยมันไม่ ไม่ปลดระวัง อย่างยึดติด ยึดมั่นถือมั่นมันก็ยากนะ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้สามสี่องค์ประกอบเนี่ย รัฐคิดว่ารัฐบาลน่าจะนำมาใช้ เพื่อเพื่อจะเป็นเครื่องมือนะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องปัญหาทางการเมือง
เป็นความขัดแย้งที่เราเห็นแล้ว เหตุมันมาจากไหน
แล้วก็ผู้นำการเมืองเนี่ยสมมติว่า รัฐบาลเชิญให้ไปเนี่ยก็ควรจะให้ความร่วมมือ
เพราะว่าถ้าการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันก็มันก็จะหาข้อยุติอะไรได้ง่ายขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยพอรัฐบาลเชิญก็ เรียกให้ยึดติดพวกหนึ่งฝ่ายหนึ่ง
มันก็ไปไม่ได้มันก็เริ่มต้นไม่ได้
ถ้าเชิญผู้นำการเมืองหรือไอ้แกนนำกลุ่มที่มีความแตกแยกเนี่ย
ก็ควรจะให้ความร่วมมือไปคุยกันเนี่ย
เปิดอกเปิดใจว่ากันว่ากันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อีกทั้งเนี่ยมันก็มี มีการศึกษามาแล้วเนี่ย

เราก็เอาตรงนั้นเข้ามาใช้ตรงไหนดีก็มาใช้
แล้วก็มาเปิดโต๊ะคุยกันเลยเนี่ย

ณ เวลานี้นอกจากคสช.จะเป็นคนกลาง
แล้วยังมีคนกลางที่ทุกฝ่ายยอมรับได้อีกไหมคะ?
ถ้าบางบางฝ่ายเขาบอกว่าคอสชก็ยังไม่กลางนะ
วันนี้เราเปลี่ยนผ่านประเทศนะ
มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันต้องมีความสามัคคี
ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องคิดถึงในสิ่งที่
ที่พวกเราเคารพนับถือกันเนี่ย
นำมา นำมา ให้มาเป็นจิตสำนึกของแต่ละคน
เพราะฉะนั้นภารกิจของอำนาจพิเศษที่จะเปลี่ยนผ่าน
คืนอำนาจไปเลือกตั้งแล้วไม่ให้มันกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย

ส่วนว่าถ้ามีบางคั่วบางฝ่ายไม่ยอมเนี่ย

นี่แหละเป็นความจำเป็นของอำนาจพิเศษที่ผมคิดว่า
มันจะ วัดกึ๋น วัดประสิทธิภาพของอำนาจพิเศษละ
โปรดติดตามตอนต่อไป